จะสิ้นปีแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็มีผลสำรวจหลาย

นิดาโพเขาสำรวจมาว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ใครเป็นบุคคลแห่งปีกันบ้างนักการมงนักการเมืองว่าไปติดไปตามโผล่ตามปกตินะฮะ
แน่นอน โครงการเก้าคนละเก้านะคะเพราะว่าโอ้โหพี่ตูนทำเต็มที่จริงนะคะ
นี่แหละค่ะประชาชนจัดทำขึ้นมานะคะโดยนิดาสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะ
และยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เขายกให้ฉายาเขาร็อกเกอร์เท้าทองคำ
จากการวิ่งระดมทุนจากโครงการเก้าคนละเก้าอย่างที่บอกไป
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
คนคนหนึ่งจะทำภารกิจอะไรยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้สุดยอดจริงค่ะ
ในวันนี้นะคะเป็นวันที่ห้าสิบสี่แล้ววิ่งจากอำเภอพานนะฮะ
เข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย รวมระยะทางทั้งสิ้นกว่า สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรค่ะ
ยอดเงินบริจาคหลั่งไหลเต็มที่เลยในโครงการนี้ทะลุ หนึ่งพันยี่สิบ ล้านบาทไปเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาช่วงบ่ายทะลุพันล้าน มาตอนนี้พันยี่สิบล้านแล้ว

งานนี้ไม่เพียงแค่ตูนแล้วก็หวานใจนะที่ร่วมวิ่งเคียงข้างกันตลอดเส้นทางค่ะ
จะดีใจกันเท่านั้นไม่ใช่แค่สองคนนี้ที่ดีใจ
บรรดาเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการที่มาร่วมวิ่งกันเนี่ย
ส่งกำลังใจเชียร์อยู่ห่างต่างก็เป็นปลื้มแล้วก็แสดงความยินดีกับก้าวนี้
ถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่จริงเพราะว่าทำเพื่อทุกคนในประเทศนะครับ
ว่าจะเป็นนักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างท็อปดารณีนุษย์
มีการโพสต์ภาพก้อยตูนที่ยืนอยู่หน้าวัดร่องขุนด้วยนะคะ
ตามมาด้วยข้อความว่าน้องจูงกันก้าวข้ามพันล้านแล้ว
ขอบคุณพลังงานดีงามมหัศจรรย์ของน้องทั้งสอง
แล้วก็ทีมก้าวทุกคนค่ะส่งผ่านมาถึงหัวใจคนไทยทุกดวงเลย
ยอดมนุษย์เดินดินมีอยู่จริงนะคุณ
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับของขวัญวันคริสต์มัสและปีใหม่
พวกน้องมอบให้กับคนไทยทั้งประเทศเลย
อันนี้ก็เป็นภาพโชว์ให้เห็นเลยว่าถึงแล้วจริง
ส่วนพี่หนูแหม่มสุริวิพาและการละแมพัชรศรี
ก็ได้โพสต์ภาพยอดเงินบริจาคเหมือนกันนะครับ

พร้อมกับจุดพลุส่งเสียงกรี๊ดแสดงความยินดีคือมันทะลุไปแล้ว
คือตอนแรกเขาต้องการเท่าไหร่คุณเจ็ดร้อย ใช่ไหม ล้าน
อันนี้มันพันกว่าเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็ยังวิ่งไม่เสร็จด้วยนะ
อกจากนั้นค่ะยังมีตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติแรปเปอร์สายบุญอุ๋ยบุตเดอร์เบลส
นักแสดงหนุ่มน็อตวรริสแล้วก็อีกเยอะเลยนะครับ
ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมในหัวใจแห่งการให้
และความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของตูนและก้อย
รวมไปถึงพี่น้องโครงการเก้าคนละเก้าทุกคนเลยค่ะ